คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ดีกำลังรอภรรยากลับมาจากขับรถ
กระสุนปืนมาจากไหนไม่รู้เข้าสี่ข้างอะค่ะ
ฟุบลงไปบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสอบขยายผลหาปมลอบยิงก็ยังหาไม่เจอ
คิดไปคิดมาเขาไม่มีคู่กรณีที่ไหนอะไรยังไงด้วย
หรือว่าจะทำปืนลั่นใส่ตัวเองนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลทุ่งแสงทอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้นายแพ็คหรือว่าภูทะเนศแก้วกูลวัยยี่สิบสามปีค่ะ
อยู่อยู่ก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ชายโครงด้านขวากระสุนฝังในนะคะ
กู้ภัยและกู้ชีพก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกไปโรงพยาบาลนางรองแต่อาการน่าจะหนักอยู่อะค่ะ
ก็เลยต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบุรีรำนะคะต้องผ่าตัดเอากระสุนออก
เบื้องต้นตรวจสอบที่เกิดเหตุทั้งเตียงและพื้นหน้าบ้าน
มีการล้างคราบเลือดไปแล้วหาปลอกกระสุนปืนก็ไม่เจอ
พนักงานสอบสวนก็ต้องทำบันทึกเอาไว้แล้วก็สอบปากคำพยานเวทล้อม
สิ่งสำคัญคือมันผิดสังเกตตรงที่ว่า
ใครกันเนอะมาเช็ดล้างคราบเลือดก่อนตำรวจจะไปถึง

ปกติต้องรอให้ตำรวจมาถึงพื้นที่ก่อนสิครับ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ค่ะมีคนเช็ดไปหมดแล้วตำรวจก็เลยงงงอยู่
แต่เขามีเขาใช้ปรากฏการณ์โลมินอลตรวจสอบได้เนอะ
มีไฟพิเศษส่องดูได้ว่ามันเคยมีคราบเลือดอยู่ตรงไหนยังไงบ้างอะนะคะ
ได้คุยกับภรรยาคนเจ็บที่ตั้งท้องได้สามเดือนค่ะเธอบอกว่า

แต่สามีนั่งรออยู่ที่เตียงหน้าบ้านรอจะพาเธอไปขับรถเล่น

ตกใจก็รีบวิ่งมาดูหน้าบ้าน
นอนจมกองเลือดอยู่เลยอะค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยมีคนที่นั่งกินหมูกระทะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็รีบวิ่งมาช่วย
เอาผ้ากดแผลห้ามเลือดแล้วก็แจ้งกู้ภัยมานะคะ
เท่าที่คุยกับสามีสามีบอกไม่รู้เหมือนกัน
ว่าโดนใครยิงไม่รู้ทิศไม่รู้ไม่รู้ใครอะไรทั้งสิ้นเลยอะ
ถามว่าแล้วเธอเคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนหรือเปล่า
สามีก็ไม่ได้บอกนะคะ ลองฟังเสียงเธอดู ตอนนั้นอยู่หนูอยู่ในห้องค่ะ ครับ แฟนนั่งทำอะไร อยู่ข้างนอกค่ะกำลังจะออกไปข้างนอกกัน อืมไปไปไหน ออกไปหาขับรถเล่นนะคะ อ๋อ แล้วโดนโดนยิงได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงค่ะเสียงตุ้มเดียว
หนูก็รีบออกมาดูค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นโดนยิงแล้วค่ะ
ไปคุยกับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงของแพ็คคนเจ็บนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไปตกปลาอยู่ริมห้วยในหมู่บ้าน
อยู่ลูกสะพ้ายก็โทรมาบอกแพ็คถูกยิง
ตกใจก็รีบกลับมาเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
แต่ปกติแล้วแพ็คเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดก็ไม่น่าจะไปมีปัญหาอะไรกับใครนะ ลูกลูกสะใภ้โทรไป บอกว่าไงมั่ง ใช่ บอกว่าแฟนถูกยิงครับ อืม ตอนพ่อมาเห็นเหตุการณ์เป็นไงมั่ง เออผมมาไม่เห็น มาไม่ทัน เขาไปโรงพยาบาลก่อน เขามีชนวนเหตุอะไรมีเรื่องมีราวอะไรกับใครไหม ไม่มีทำงานอะไรอะครับ ไม่มีครับ ทั่วไปครับ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไล่สืบไปสืบมาตำรวจบอกมันมีพิรุธหลายอย่างเหมือนกัน
พยานแวดล้อมที่ไม่มีใครเห็นคนร้ายเลย
มูลเหตุแรงจูงใจหรือเรื่องขัดแย้งอะไรก็หาไม่เจอ
ญาติทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

สภาพที่เกิดเหตุก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการลอบยิง
ถ้ามือปืนจะประสงค์ต่อชีวิตหรือว่าตั้งใจจะเอาชีวิตแพ็คจริงเนี่ย

นี่ขนาดวงจรปิดที่ใกล้ที่เกิดเหตุที่สุด
ยังไม่เจอพิรุธบุคคลหรือเจอคนต้องสงสัยอะไรเลย

คือมันไม่สอดคล้องด้วยประการทั้งปวงที่แพ็คจะโดนลอบยิง
หลักฐานสำคัญที่สุดหนึ่งชิ้นคือสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นแว๊บเมื่อกี้ไหมสีดำๆที่เขาถือไว้อะค่ะ ครับ
นั่นคือเสื้อแจ็คเก็ตของแพ็ค
เสื้อแจ็คเก็ตแท็กมีรูกระสุนค่ะ
แล้วมีเขม่าวดินปืนติดอยู่ด้วย
ถ้าเขม่าวดินปืนติดที่เสื้อแปลว่าต้องเป็นการยิงระยะประชิดหรือเปล่า
ถูกไหมขม่าวดินปืนถึงจะติดได้ถ้ายิงระยะไกลอะ
ขม่าวดินปืนจะไม่ติดอยู่ที่เสื้อแพ็คเลย
สุดท้ายคิดไปคิดมาอืมแพ็ค มาคุยกันอีกรอบดีกว่า
ตกลงมันยังไงกันแน่ตอนนั้นทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
เค้นไปก็เค้นมาสุดท้ายแพ็ครับสารภาพว่าไงรู้ไหมคะ

ผมทำปืนลั่นใส่ตัวเองครับ

เก็ตตัวนี้ผมใส่อยู่ แล้วในกระเป๋าเสื้อมันมีปืนปากกาอยู่
ผมทำปืนปากกาลั่นใส่ตัวเองครับไม่มีใครลอบยิงผม
แล้วโกหกทำไมทำไมไม่บอกความจริง
ผมกลัวความผิดที่มีปืนเถื่อนไว้ในครอบครองครับ
อะเอาเป็นว่า ข้อหาปืนเถื่อนก็ต้องมีล่ะค่ะ
แล้วตำรวจก็ต้องขยายผลหาอาวุธปืนกระบอกนี้ด้วยว่ามันไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ได้มาจากไหนทำเองหรือซื้อมาหรือยังไงนะคะ
อ้าวนี่แหละนะที่เขาบอกว่า อาวุธอะจะปืนจะมีดอะไรอะอย่าถืออย่าเล่น
เพราะมันอันตราย แล้วก็อย่าให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ผิด กฎหมาย ด้วยนะ อืมใช่ สงสารเมียและลูกนะ เนี่ยลูกกำลังอยู่ในท้องสามเดือนด้วย ภาพ